การโอเป็นกรอนไหว้ครูจะเป็นการเริ่มต้นการแสดงหมอลำกลอนแล้วจึงประกาศตัวว่าชื่ออะไรอยู่ที่ไหน
ทั้งลำกะว่าพ่อสมควรยังได้รับเอาเงินจ้า ต่อด้วยการเกี้ยวสาวหมอลำและลำเดินกลอนจบถึงลำดับนี้จึงจะถือเป็นหนึ่งยก เด้อ
ต่อจากนั้นหมอลำกลอนฝ่ายหญิงก็จะเริ่มต้นเช่นนี้อีกหนึ่งยก
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน